วัดชายภูมิเขาบอกว่าไปเจอกับดวงไฟประหลาดเข้า
ชาวบ้านและเจ้าของคลิปที่เห็นเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นผีโพรงครับ
เฮ้ยเห็นแบบนี้คนมีความเชื่อ นึกว่าผีโพรงแล้วถ้าก่อนหน้าที่สักสองสามอาทิตย์ ช่วงที่กระสือกำลังดัง

ใช่ไหมน้องใบตองโอ้เห็นแบบนี้แล้วงงแล้วครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
มันบันทึกภาพที่มีแสงไฟประหลาดลอยไปลอยมาแบบนี้
ช่วงเวลาล่ะเวลาอะไรตีห้าฮะช่วงเวลาที่กระสือกำลังจะเลิกงานพอดี
มันเป็นช่วงวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมซึ่งวันพระใหญ่
อ๋อใช่วันออกพรรษา
ว่าผีจะออกมารับส่วนบุญไงล่ะครับ
วันนั้นคุณออกไหม อ่าผมก็ออกไปรับส่วนบุญบ้างเล็กน้อย
ได้หรือเปล่า ก็ได้กลับมาชีวิตจะได้มีบุญบารมี
ผมยังไม่ตายคุณชิสาพาผมมั่วตัวไปใหญ่แล้ว
ลงพื้นที่กันไปดีกว่านักข่าวของเราฮะไปยังบ้านที่ติดกล้องวงจรปิด
บ้านเลขที่ เจ็ดสองเจ็ด หมู่ หก บ้านโคกสะอาดตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
บอกละเอียดขนาดนี้ต้องไปถูกแล้ว
นี่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะไปเจอกับคุณอุมากรภูเพชร
อายุสิบเจ็ดปีเองนี่สาววัยรุ่นนะฮะไปดูหน่อยซิว่าไอ้ที่แสงประหลาดมันเป็นอย่างไร
ก็เล่าให้เราฟังนะฮะว่าไอ้ดวงไฟประหลาดเนี่ยมันลอยสูงไปจนถึงบนยอดไม้ตามทุ่งนา
แล้วก็หายเข้าป่าไปนั่นคือคำพูดที่บอกจากสาวคนนี้ที่เธอเห็นครับ
แล้วเธอก็เลยไปเปิดดูกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน พบ ว่ามีแสง ประหลาดนั้นจริงๆปรับปรุงใน เขตบ้านเฮานี่มันมันมีบ่
มันเชื่อมโยงกันไงเธอบอกว่าเธอเห็นเห็นด้วยดวงตาของเธอ
เธอเลยไปเปิดกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นภาพในลักษณะนี้
มันลอยผ่านกล้องไปนั่นเองครับเธอเลยตัดสินใจเอาไปโพสต์ลงโซเชียล
ตอนแรกที่เอาลงไปก็กลัวนะภาวะด้วยเชื่อว่าไอ้ดวงไฟประหลาดเนี่ย ปอบไหม อืม
โพงหรือเปล่าเพราะเธอน่ะเชื่อเพราะเห็นมากับตา
อีกทั้งเคยเห็นอยู่บ่อยว่าเคยมีแสงไฟแดงลอยอยู่ตามทุ่งนา
ช่วงฝนตกไงไอ้ความเชื่อแบบนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
แล้วผีโพงมันมาแล้วมันจะเป็นยังไงส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันจะออกมาหากินกบเขียด
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นแล้วเธอว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าไอ้พวกนี้ไอ้ผีโพงเนี่ยนะ
หรือว่าไอ้ผีอะไรต่างที่กินพวกไอ้สัตว์ตัวเล็กน้อยเนี่ย
ไอ้ผีพวกนี้มันจะตายตามเจ้าของที่เลี้ยงเอาไว้หรือไม่ก็เป็นคนที่มีวิชาอาคมเล่นของ
แต่อีกมุมหนึ่งไอ้ผีโพงลักษณะแบบนี้มาบ้านของเธอเนี่ยสาววัยรุ่นคนนี้
ที่ชื่อว่าคุณอุมากรเนี่ยเธอบอกว่า ไม่แน่อาจจะมาให้โชค ให้ลาบกับเธอก็ได้หวยออกอะไร
แล้วนี่ที่เห็นน้องหนูเขินอายอยู่เนี่ยนักข่าวของเราถามน้องเขา
เห็นผีโพงเห็นผีโพงเนี่ยเชื่อมาให้โชคบ้างไหมเล่า
น้องเขาก็พูดแบบเหนียมอายพูดเป็นเลขนั้นเลขนี้ไง
ตลกดีขำดีแต่เรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปงั้น
อยากจะให้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังถึงช่วงเวลาที่เกิดเหตุหน่อย

นานเติบอะจ้ะเกือบเป็นชั่วโมงได้อะจ้ะ จ้ะลอยอยู่ในบ้าน ลอยอยู่บริเวณบ้านนี่แม่นบ่ มันมันมาจักครั้งครับ ตามที่เห็น เห็นแค่ครั้งเดียวอะจ้ะเพราะว่าเพิ่งเปิดกล้องเบิ่งเขาบอกว่ามันเป็นว่านผีโป่ง บ้านผีโป่งในเขตบ้านเฮานี่มันมันมีบ่คิดว่า มี
จะมีอะจ้ะ น่าจะมี เพราะว่าอ้ายก็เคยเห็น คิดว่าเขาจะมาทำของใส่หรือ
จ้ะย่านเขาเฮ็ดของใส่ นี่ยานยานเขาเฮ็ดของใส่

เอาในมุมมองของความเชื่อก็ว่ากันไปนะ
คงจะไปพิสูจน์อะไรกันไม่ได้หรอกครับมันยากอยู่
แต่ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ไปถามอาจารย์ออสดีกว่า

วิเคราะห์ว่าไอ้ที่เห็นว่าเป็นแสงไฟลอยผ่านกล้องวงจรปิด
มันน่าจะเป็นเพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
เขาใช้แสงอินฟาเรทในการบันทึกภาพ

บินผ่านหน้ากล้องน่ะมันจะสะท้อนกลับ
ประกอบกับความเข้มของแสงมันไม่เท่ากัน
ก็มองเป็นลักษณะเป็นจุดสีขาวที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมา
ตามการเคลื่อนที่ของแมลง

ถ้าคุณผู้ชมไปลองดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ในหลายแง่มุมหลายๆกล้องที่มีคุณภาพ แตกต่างกันไปนะ อืม จ้ะ

เพราะบางกล้องเนี่ยมันจับภาพเนี่ยเป็นสีเลยนะ

ผมว่าภาพขาวดำส่วนใหญ่จะมีปัญหาแบบนี้

แต่ถ้าเป็นภาพแบบกล้องตอนกลางคืนที่เป็นภาพสีเลยเนี่ย

พอเป็นภาพขาวดำแบบนี้โอกาสที่มันจะเกิด

หักเหแสงสะท้อนแสงประหลาดอย่างนี้
มันก็เป็นไปได้สูงเพราะมันมีแค่ภาพสีขาวกับดำ
มันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้จุดนั้นมันคือแสงหรืออะไรกันแน่นะคะ